นะครับหนุ่มหัวร้อนต่อยหน้าสาว

มุบมิบ บ้านนี้มีฝ่ายหญิง มุบมิบยังไง

แต่บ้านนี้มีลูกชายอายุ๑๘

คู่กรณีอาจจะเคลียร์กันจบไปแล้ว
แต่ลูกบ้านนี้ไม่จบ
สี่หมัดกับอีกหนึ่งถีบถ้านับ

เป็นเรื่องที่เบิร์ตบอกว่าไม่ได้เบาเลย

เธอจะเปิดรั้วจะถอยรถเข้าบ้าน

นี่ผู้ชายทำผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย

แล้วพาเธอหลบเข้าบ้าน
นี้เกิดขึ้น สามสิบ สิงหาคมโน่นที่ผ่านมานะครับหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีส่วนสาเหตุที่ลูกชายของเพื่อนบ้านมาทำร้ายนะครับ
เนื่องจากคืนนั้นคืนก่อนหน้าเนี่ยนะบ้านของเธอจัดงานวันเกิดให้แม่ก็มีการเลี้ยงสังสรรค์เปิดเพลงกันใช่ไหมแล้วใครก็ไม่รู้แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจว่าบ้านเธอทำเสียงดังนะครับแล้วก็แม่ของผู้ชายอายุสิบแปดปีเนี่ยก็เดินออกมาดูหน้าบ้านในช่วงที่ตำรวจมาก็เลยมีปากเสียงกับบ้านของเธอเพราะเข้าใจว่าแม่ของเด็กผู้ชายอายุสิบแปดเป็นคนแจ้งความก็ด่า

ชายที่ที่ที่ทำอะโอ้โหดูตาดิดูตาดิ ฮะ ฝ่ายชายที่ลงมือบอกไม่มีงานอะไม่มีเงินไม่ขอรับผิดชอบ ยอมติดคุกตำรวจก็นะครับทำคดีส่งศาลใช่ไหมก็ต้องใช้เวลาอีกอีกพอสมควรก็ทำให้ผู้ชายอายุสิบแปดปีเนี่ยคอยหาเรื่องอันนี้เป็นเรื่องจากฝั่งเดียวโอ้ อ้าวนะฝั่งเดียวเล่านะว่าข่มขู่คุกคามเธอคุกคามคนในบ้านก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาน้องสิบแปดปีนะครับแม้
ว่าภาพเนี่ยจะออกมาค่อนข้างชัดเจนว่านะครับน้องเป็นคนมาทำร้ายเขาที่หน้าบ้านของ เขาเนี่ยแต่ถ้าอยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญไทยรัฐทีวีครับ ครับอืม